มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ถูกไหมฮะ ตอนนั้นไปทำอะไรฮะ ใช่ครับ อ่า
ต้องบอกอย่างนี้ครับตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็ก
ผมชอบม้า ชอบคาวบอย
ก็อยากจะเป็นนักแสดงคาร์บอย
จะเป็นคนขี่ม้านะครับควงปืนยิงปืนเท่เท่มาก
ก็เลย ไฟฝันไว้ตั้งแต่นั้น
มีบริษัทเนี่ยครับหลังจากที่ผมจบปุ๊บนะฮะ

พอไปสมัครปุ๊บเนี่ยผมเป็นสามคนแรกที่เข้าไปเป็นยุคบุกเบิก
ไปอยู่ที่สวนสัตว์อยู่ที่มีการโชว์สตันมงสตันแมน

แถวนั้นมันจะมีบ่อน้ำใหญ่เป็นบ่อสกีโชว์สำหรับการแสดงโชว์

แต่ได้ยินข่าวว่าตรงนั้นเขาตักหน้าดินออกไปแล้วก็มันเป็นบ่อ

เสร็จจากงานปุ๊บเราก็จะไปหาปลากัน

อย่าบอก ไปช็อ ตตายไปช็อตตายอีกหรือเปล่า ไม่ช็อตแล้วนะแต่ เราไม่รู้โนครับไม่ช็อตแล้วครับ

สองตัวบวกกันแล้วก็คนขึ้นไปนั่งก็พอดี

พอเราพายออกไปนิดนึงเราก็ตะโกนบอก

กำลัง ลงเบ็ด ตอบ ด้วยฮะอ๋อเขาตอบกลับมาตอบกลับ มาอีก

พอพายโฟมออกไปสักพักนึง

พอจะไปตกปลา อ่าก็ได้ยินเสียงพายเรือมา นะ อืม

ผมเข้าใจได้ว่ามันคงจะเป็นน้ำไหล

ไปแล้วโว้ยไอแอนไปแล้ว

นี่คือคุณว่านี่เป็นผีแน่นอน

แล้วสรุปเคยไปถาม มาว่ามี คนอื่นเจอกันบ้างไหมโดนจริงๆครับ

หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ หลายอย่างเกิดขึ้น

นักแสดงประสบอุบัติเหตุบ้าง

ยังมีประสบการณ์วิญญาณออกจากร่าง

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมตกใจมาก
ตกใจตัวเองซึ่งมันเกิดกับตัวเองเห็นตรงเลย

วันนั้นแสดงเสร็จปุ๊บก็บ่ายแก่
ก็รู้สึกว่าเพียก็อาบน้ำนะครับต้องเล่าก่อนว่าเวทีอัธจันทร์โชว์เนี่ย
ด้านล่างเข้ามาใช้ประโยชน์เป็นห้องแต่ละห้องแยกเป็นออฟฟิศบ้าง
เป็นห้องซักผ้าบ้างเป็นห้องล็อกเกอร์ผู้หญิงผู้ชาย นะครับ
แล้วก็จะสร้างด้วยอลูมิเนียมเฟรมต่างจะเป็นอลูมิเนียม
เวลาเปิดดันปุ๊บมันก็จะได้ยินเสียงเอี๊ยดนะครับปิดก็ดังเอี๊ยดอะไรอย่างนี้
วันนั้นหลังจากที่แสดงเสร็จผมก็อาบน้ำอาบน้ำก็กะจะนอน
ล็อกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นสองบานพับเป็นล็อกเกอร์ใหญ่ประมาณสักประมาณสักขนาด
แล้วมีประตูบานพับแล้วก็จะมียกพื้นสูงขึ้นมาจากพื้นล่างหน่อยหนึ่ง
พอที่จะเอาหัวไปนอนได้แล้วก็ปิดประตู ผมอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ลงนอน
ทุกคนที่อยู่อยู่ในห้องล็อกเกอร์ก็ต่างคนก็ต่างเสร็จภารกิจของตัวเองก็ออกทยอยกันกลับ
ผมหลับไปตอนไหนไม่รู้ผมรู้สึกได้ยินเสียงก็จะมีคนเดิน
คนนี้ชื่อสำเริงเป็นรอปภของบริษัทก็จะไล่ปิดห้อง
หลังจากนั้นก็มาถึงห้องล็อกเกอร์ผู้ชายก็คือห้องที่ผมนอนอยู่
พอผมพอเขาเปิดประตูลั่นปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงแล้ว
สำเริงก็พูดว่าพี่แอน ไปหรือยัง พี่แอนไปหรือยัง ไปกับผมไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ ผมก็พูดบอกว่าสำเริงไปก่อน
ไปก่อนเถอะไม่ต้อง ไม่ต้องรอไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่ไปเอง
เดี๋ยวพี่ตื่นแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะไป
แน่นะไม่ไปกับผมจริงนะ ผมก็นอนต่อไปอีกสักพักหนึ่ง
นานเท่าไหร่ไม่รู้มารู้อีกทีนึงคือ รู้สึกว่านอนเต็มอิ่มแล้ว
ก็อยากจะลุกพอมองช่องหน้าต่างก็โพเพแล้วครับ
ใกล้จะมืดแล้วก็ลุกขึ้นมา
ความรู้สึกว่าดันประตูปึ้งลุกขึ้นมานั่ง ปึ้ง ว่าจะลุกกำลังจะลุกปั๊บตัดสินใจมองข้างหลังจะ ไปเหมือนปึ๊บอ่า อืม

จะลุกขึ้นไปปิด ตู้ล็อกเกอร์ เป็นตาม ธรรมชาติ เลยครับเออใช่ครับ ใช่พอลุกปุ๊บหันหลังกลับมา เฮ้ยทำไมตัวเรายังนอนอยู่เนี่ย คือไปตามธรรมชาติเลย นะมันก็เออมันก็ต้องเออมันก็จะ ลุกปุ๊บ ทำยังไงเนี่ย คิดครับนั่งคิดนั่งคิดอยู่พักหนึ่ง คิดว่าเอ๊ะเราตายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คิดครับผมคิดเหมือนกันหรือว่าเราตายไปแล้ว

พอลงนอนเสร็จปั๊บผมทิ้งเวลาสักพักหนึ่ง
แล้วผมก็ลองดันประตูเปิดประตูปึ้ง
พอเปิดเปิดได้ ความรู้สึกว่าเปิดประตูได้

จกเหมือนจิ้งจกทักอะครับทั่วไปอะที่เราบอกว่าจิ้งจกทักอะครับ เท่านั้นแหละครับผมเปิดเลยครับโยนหูโทรศัพท์ไม่รอแล้วครับขับรถมอเตอร์ไซค์ ออกไป เลย มันเป็นเหตุการณ์ประจวบเหมาะพอ พอดีที่จิ้งจกทัก วันรุ่งขึ้นครับมีคนบาดเจ็บ ฮะมีคนบาดเจ็บครับเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่โชว์ครั้งแรกโชว์ครั้งที่สองโชอ่า ทำไมอะ ทำไมอะ อืมอืมอ๋อ ว์ครั้งที่สามทุกคนเจ็บ เจ็บจากเหตุการณ์ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเชื่อไหมครับ อืม เจ็บจากตรงเนี้ย

ลงก็เลยลุกขึ้นมา

ต้องไหว้ ไม่ไหว้ไม่ได้เลย ใช่ ครับไปที่วัดเลยฮะ อ่าอันนั้นคือเป็นหลังจากที่จบละครแต่ว่าตอนที่ช่วงที่ก่อนถ่ายทำเนี่ย ไปที่วัด เห็นบอก ไปไหว้ถึงวัดของท่าน เลยใช่ไหมไปที่วัดที่ท่านอยู่เลยนะ อ่าก็ไป